การเล่นจักรจันทร์เป็นการเล่นที่สามารถเล่นคนเดียวตามลำพังได้หรือจะเล่นกันเป็นกลุ่มก็ได้
โดยการเล่นจักรจันทร์นั้นไม่ได้เล่นเพื่อแข่งขันกันว่าใครแพ้หรือใครชนะ
แต่เป็นของเล่นในกลุ่มประเภทที่ให้ความเพลิดเพลินกับเด็กๆเพราะจะได้เล่นเพื่อทำให้เกิดเสียงจากแรงเหวี่ยง
และเมื่อเด็กได้รวมตัวกันเล่นก็ยิ่งเพิ่มอรรถรสความสนุกมากขึ้นเพราะจะเกิดเสียงร้องดังเซ็งแซ่เหมือนกับได้อยู่ในพื้นที่ที่มีแมลงจักจั่นส่งเสียงอยู่จริง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน